เป็นความเชื่อเหมือนกันเรื่องของวิญญาณคนตายมาขอส่วนบุญ
เจ้าอาวาสรูปหนึ่งเขาจำวัดอยู่มีเสียงอะไรแปลกไปอยู่ที่หน้ากุฏิ
อืมเปิดดูเห็นวิญญาณมาพนมมือขอส่วนบุญอยู่หน้ากุฏิครับอืม
ไปฟังกันเลยครับทีมข่าวเดินทางไปที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นะฮะ
บ้านธวัฒน์ดินแดงนะตะบนทงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ไปพบกับท่านพระอธิการธนบดีธรรมทินโนนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นี่แหละครับ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี่นะโยมมันเกิดตีหนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
อัตมากำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงมีเสียงร้องขึ้นมาจี๊ดเหมือนเสียงหนูอะฮะ
ตกใจตื่นขึ้นมาเอ๊ะมันมีแมวมาไล่จับหนูในกุฏิได้ยังไงจะลุกขึ้นมาไล่ครับ
แต่พอตื่นมาก็ไม่เจอหนูไม่เจอแมวเปิดประตูไปไปเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่บริเวณทางขึ้นหน้ากุฏิ
คล้ายกับคนเนี่ยนั่งก้มหน้าอยู่ผมยาวรุงรังแต่มือสองข้างเนี่ยประนมมือหนู
เหนือหัวเขาอยู่แต่มือด้วนไม่มีนิ้วอะฮะมีแต่ฝ่ามือนะฮะ
จากนั้นก็เลยเอ่ยปากถามเอาเป็นใครแล้วนั่นน่ะเอออ่า
วิญญาณหรือว่าอันนั้นก็ไม่ตอบกลับมา นะแต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ย ค่ะ
เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยค่อยเงยหน้าขึ้นมาลักษณะที่ที่พระเขาเห็นนะนะ
เหมือนคนโดนไฟลวกทั้งตัวคุณเออเป็นแผลผู้พองไม่มีคิ้ว
นะฮะตาสีขาวขาวไม่มีจมูกนะฮะปากเนี่ยยาวๆแล้วมีรูกลมๆที่ปลายปาก
เหมือนแบบผีเปรตนะคุณเออเป็นรูกลมพูดไม่ได้
ท่านเห็นท่านก็ตกใจมากตั้งสติอีกทีนึงถามกลับไปใหม่ว่าอ้าว
ไปทำบาปกรรมอะไรมาถึงเป็นแบบนี้ เสียงตอบกลับมาคือจี้จี้
จี๊ดอย่างนี้ พูดออกมาเป็นคำไม่ได้ ไม่ได้เป็นคำพูด
อย่างที่เราเคยทราบกันอีกว่าถ้าเกิดผีเป็ดปากทะลุเข็ม
ใช่ใช่อาจจะพูดออกมาไม่ได้นะฮะจากนั้นพระท่านก็บอกเอาไปซะ
เดี๋ยวอัตมาทำบุญให้แล้วกันนะสิ้นคำพูดประโยคสุดท้ายนะคุณ
สิ่งที่เห็นลุกขึ้นหันหลังเดินออกไปลักษณะท่าเดินที่เห็นในนั้น
เขาบอกว่าแปลกมากเพราะว่าเดินเนี่ยเหมือนเดินสี่ขา
สลับกับการเดินสองขาคล้ายกับการเหมือนแบบสัตว์เดินกันนะฮะ
ไม่เหมือนมนุษย์มนาทั่วไปเหมือนลิงอะก้มเงยอะไรแบบนั้น
แล้วก็หายวับไปในความมืดเลยไปฟังพระท่านพูดหน่อย
เพราะเชื่อว่าเขาคงมาขอส่วนบุญคิดคิดอย่างนี้
อัตมาก็จะไม่ได้เดินไปคุย
ก็จะกลับเข้าห้อง เลย
แต่นี่เขาแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้เรากลัวอะไร

แต่เราเราดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
แต่ว่ามีผมที่ลุงรังยาวนะ
แล้วก็ ที่สำคัญคือ
อัตมาอยากอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นเรื่องบุญ
เพราะว่าอัตมานี่ ตั้งมาบวชในพระพุทธศาสนา
ไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าบุญ

จากข่าวนี้ไม่ได้ให้หลงเชื่อเรื่องวิญญาณ
แต่มันคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เรื่องเป็นบุญบาปอะนะอะไรแบบนั้นนะฮะ
พระท่านก็บอกว่าบวชมาแปดพันศาแล้ว

เป็นที่เคารพของชาวบ้านเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านด้วย

ท่านก็ฝากเป็นเรื่องของทำดีเอาไว้แล้วกัน